ก็จะคิดว่าโรงเรียนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด
แต่กับคุณแม่ของน้องอนุบาลหนึ่งวัยสี่ขวบคนนี้

เพราะว่าเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นในโรงเรียน

ถูกรุ่นพี่ชั้นมสอง สามคน
มารุมละเมิดทำอนาจารย์ในห้องน้ำ

ทีนี้แม่เขาก็เลยไปร้องขอความเป็นธรรม
กับทางด้านมูลนิธิปวีนาหงษกุล

ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ก็พาคุณแม่คือนางโมนามสมมุตินะคะ
แล้วก็ลูกสาวอายุสี่ขวบ
เดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี

กรณีที่ลูกสาววัยสี่ขวบเรียนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่ง
ถูกรุ่นพี่ผู้ชายชั้นมสอง สาม
คนนะคุณอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี

จับน้องเข้าไปห้องน้ำจับแขนน้อง
แล้วก็จะล่วงละเมิดทางเพศ
ซึ่งคุณแม่ก็มีการแจ้งความเอาไว้แล้ว

คือเอาง่ายสองคนขึงพืชเด็กไว้
และอีกคนพยายามที่จะเอาอวัยวะเพศใส่เข้าไป
แล้วคุณคิดดูเด็กสี่ขวบอะค่ะ
ไม่รู้หรอกว่าที่พี่เขาทำคืออะไร

หนูโดนรุ่นพี่เนี่ยเอามีดแทงเอามีดมาทิ้ม

ทีนี้คุณแม่ก็ได้พูดกับทางผู้สื่อข่าว

วันที่เกิดเหตุคุณครูประจำชั้นโทรศัพท์มา

มีเลือดซึมออกมาจนเลอะที่กางเกงชั้นใน

พอวันหนึ่งทราบเหตุ ก็รีบเข้าไปที่โรงเรียน แล้วก็ไปหาลูกค่ะ แล้วก็เห็นลูกอยู่กับคุณครู ก็ถามลูกว่าเป็นอะไร ลูกสาวบอกว่า พี่แกล้งในห้องน้ำเอามีด ทิ่มเขาเลือดออก เรา

ก็ตกใจแล้วก็
ขออนุญาตคุณครูพาลูกไปโรงเรียน

นั่งภาวนาค่ะว่า
อยากให้เป็นเหมือนที่เราคิด พอแพทย์ตรวจ คนแรก ก็เราแพทย์ก็บอกว่า น้องถูกละเมิดทางเพศ เราก็ช็อกเหมือนกันตอนนั้นเราไปกับลูกสองคน แฟนยังไม่รู้เรื่อง เนี่ยค่ะ
คุณแม่บอกว่าไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
คุณหมอก็ระบุว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ก็เลยพาลูกสาวไปแจ้งความที่สพบังละมุง
ทีนี้ค่ะทางด้านพลตำรวจตรีนันทชาติ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ก็บอกนะคะหลังจากที่คุณแม่ของน้องมาแจ้งความ
พนักงานสอบสวนสพบังละมุงก็ร่วมกับสหวิชาชีพ
สอบปากคำผู้เสียหายเพราะว่าน้องยังเด็กสี่ขวบอยู่นะคะ
รวมถึงลงพื้นที่เก็บพยานหลักฐานที่โรงเรียน
ตอนลงพื้นที่คุณผู้ชมไปเจอกางเกงชั้นในของผู้ชาย
ตกอยู่ในห้องน้ำอะค่ะแล้วก็เลยมีการนำมาตรวจพิสูจน์
นักเรียนชายอายุ สิบห้า ปีกับ สิบหก ปีที่ร่วมก่อเหตุเนี่ย
ยังให้การภาคเศษนะพนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อกล่าวหา
ร่วมกันกระทำอนาจารย์เด็กหญิงแล้วก็ส่งคุมตัวไปส่งสถานพินิษฐ์
ส่วนอีกคนนึง อายุ สิบแปด ปี ก็ ถูกส่งตัวมาจากสถานพินิจ
เพื่อให้มาเรียนหนังสือที่โรงเรียนนี้ค่ะ
แล้วก็มาร่วมก่อเหตุครั้งนี้ด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ